มีเหตุสลดเกิดขึ้นกับผู้หญิงคนนึงนะคะอายุหกสิบสี่แล้วอะค่ะ
ก็อยู่ในห้องเช่าแถวหนองแขมแต่ว่าช่วงจังหวะที่เกิดเหตุอยู่คนเดียว
ว่ามีโรคประจำตัวเสียชีวิตอยู่ในห้องเช่านะคะ
แต่ว่าตัวผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาเลี้ยงสุนัขเอาไว้

แล้วก็จังหวะที่เธอเสียชีวิตคือไม่มีใครอยู่
สุนัขตัวนี้นะคะก็เลยไปแทะที่ใบหน้าของผู้เสียชีวิตฝั่งขวาค่ะ

นะคะนี่ค่ะ ห้องเช่าเลขที่หนึ่งทับหนึ่งถนนเพชรเกษมซอยเจ็ดสิบเก้า

ผู้เสียชีวิตชื่อว่านางสาวสุภาพรมุ่งวัฒนาอายุหกสิบสี่ปีนะคะ
ตำรวจสนหนองแขมไปตรวจสอบ
พร้อมด้วยแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลสิริราชและกู้ภัย
รวมถึงทางป่อเต็กตึงนะคะ
ห้องเช่าของนางสาวสุภาพร
เป็นห้องพักหมายเลขสามจากทั้งหมดห้าห้อง

ใส่เสื้อคอกระเช้าสีเขียว
ใส่กางเกงขาสั้นลายการ์ตูนสีฟ้า

ทั้งที่ดวงตาที่ริมฝีปากแล้วก็
เรียกได้ว่าทั้งหน้าเลยนะแถบขวาค่ะ
ถูกสุนัขตัวนี้เจ้าโกโก้ค่ะ

พันบางแก้วเพศเมียอายุแค่สองเดือน
แทะจนเป็นแผลเวอะหวะไปหมดเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่ตอนไปตรวจสอบเนี่ยนะก็ต้องแยกสุนัขไปก่อน
เอาไปผูกไว้แล้วก็ไปตรวจสอบสภาพศพ

ทีนี้ค่ะมีหลานชายอายุสิบสองค่ะ
จริงแล้วก็พักอยู่กับผู้เสียชีวิตนี่แหละค่ะ
ก็จากการสอบถามเขาก็บอกว่า
อยู่กับคุณยายตั้งแต่ยังเล็ก
พ่อก็ส่งเงินค่าเช่าห้องค่ากินมาให้ทุกเดือน
ช่วงก่อนเกิดเหตุยายมีอาการป่วยลักษ
แขนขาอ่อนแรงลุกขึ้นเดินไม่สะดวกหมดสติหกล้มบ่อยค่ะเมื่อคืนนี้ตอนสามทุ่มก็ยังคุยกับยายก่อนนอนตามปกตินะคะก็แยกย้ายกันนอน

ตื่นเช้าขึ้นมาถึงจะมาเห็นว่ายายเสียชีวิตแล้ว
แล้วเจ้าโกโก้ลูกสุนัขที่เพิ่งเอามาเลี้ยง
แทะหน้าแถบขวานะคะ

ตอนสักตีหนึ่งตีสองได้ยินเสียงนางสาวสุภาพร
สุนัขว่าอย่ากัดอย่ากัดเจ็บเจ็บได้ยินแบบนี้ค่ะ

ไม่คิดว่าถึงขั้นจะมีคนเสียชีวิตอยู่ในห้องเช่าอะค่ะ

หนูได้ยินเสียงประมาณตอนตีหนึ่งตีสอง
เขาบอกว่าอย่ากัดอย่ากัดเจ็บเจ็บเขาบอก อ๋อเหรอ

แล้วพี่มารู้อีกทีว่าเขาเสียชีวิตตอนไหน
ตอนเช้าตอนเพิ่งมารู้ตอนน้องเขาพูด

ใช่ค่ะหมาตัวนี้จะอยู่กับแกอยู่ในห้อง

ใช่ อืม

ส่งให้แพทย์นิติเวชโรงพยาบาลสิริราชชนสูตรหาสาเหตุนะคะ
แล้วก็ต้องประสานลูกชายให้มารับศพไป

อาจจะขยับตัวไม่ได้แล้วก็เกิดเหตุสลดแบบนี้